คุณผู้ชมมาดูต้องเตือนภัยหน่อยเรื่องนี้

อีกคนนึงไอ้คนก่อเหตุมาประชิดตัวค่ะ
ลานจอดของห้างดังคุณผู้ชม

ดิ้น เอามีดแทง

จ้วงอยู่บาดเจ็บไปเลย

ฟังว่าเรื่องเกิดหนึ่งทุ่มคืน คืนวันที่สามสิบตุลาคมเธอไปเล่นฟิตเนสที่ห้างดังแถวพระรามสองนะ
ขากลับก็กำลังจะขึ้นรถไม่ทันสังเกตว่ามีคนเดินตามมา
รู้อีกทีคือโดนประชิดตัวแล้วแล้วก็โดนล็อกคอแล้วโดนแทงเข้าไปด้วย
ตอนแรกคนร้ายใช้มีดจี้แล้วสั่งให้เธอขึ้นรถแต่เธอพยายามขัดขืน
ไม่ทำตามสั่งครับก็ยื้อยุดฉุดกระชากอยู่อย่างนั้น
ไม่นานนักมีรถคนอื่นเนี่ยขับผ่านมาคนร้ายตกใจก็เลยล้วงเอาเหรียญในกระเป๋าไปได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็บัตรเครดิตใบหนึ่งด้วยของเธอแล้วก็วิ่งหลบหนีไป
เธอเนี่ยโดนแทงที่แขนซ้ายนะเย็บไปสี่เข็มแล้วก็เอาเรื่องราวนี้มาโพสต์
ลงในโซเชียลครับมาบอกต่อต้องการเตือนภัยผู้หญิงด้วยกันเนี่ยแผลที่เธอโดนแทงเข้าไป
เธออยากเตือนว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยสติสำคัญมาก
ถ้าคนร้ายสั่งให้ทำอะไรหรือต้อนให้ไปที่ลับไปมุมอับเนี่ย
อย่าไปยอมต้องขัดขืน และพยายามพาตัวเองไปในที่โล่ง
จะมีโอกาสรอดมากกว่า

ทำอะไรที่รุนแรงกับเรามากขึ้นหรือเปล่านะ

แล้วหลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความไว้แล้วที่สอนอท่าข้ามครับ วันถัดมา สามสิบเอ็ด ตุลาคมคุณผู้ชมตำ
ไปตามจับกลุ่มคนร้ายได้ที่ห้องเช่าในซอยสแกงาม สิบสี่ ครับ แขวงแสมดำเขตบางขุนเทียน คนก่อเหตุชื่อนิกรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เขายอมรับว่า
รอผู้เสียหายที่หน้าฟิตเนสเลยนะ

พอผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเดินออกมา

ไม่มีเงินใช้ก็เลยก่อเหตุไปแบบนี้ครับ
ตอนนั้นผมว่าผมไม่ทำแล้วนะพี่
แล้วทำไมไปทำกับคนฟิตเน็ตรู้เขามีตังค์อะ

แล้วถึงขนาดต้องแทงเขาเลย
ผมไม่ได้แทงจริงพี่คือตอนนั้นนะพี่ผมผมแค่

จะจะทำท่าเฉยพี่แต่ว่ามันผมทาง
ทำครั้งแรกไงพี่มันก็เลย

พี่ แล้วนี่เตรียมตัวจะกลับไปไหน

ที่ไหนแม่อยู่ที่ไหน ขอนแก่นพี่ อ่า

แล้วก็เพิ่งทำครั้งแรกไม่ได้ตั้งใจแทง
แต่ว่าผู้หญิงโดนแทงแล้วก็เย็บไปสี่เข็มนะ
ตำรวจแจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธมีด
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ